เป็นเตือนภัยสำหรับคนที่อยู่อุทัยธานีชาวบ้านที่นั่นอาจจะเจออีกก็ได้
เพราะว่าตอนนี้นะคะมีมิจฉาชีพเนี่ยอ้างบอกว่าเป็นพนักงานการไฟฟ้า
แล้วก็จะไปตามบ้านที่มีแต่คนแก่
ไปบอกว่าไอ้เครื่องตัดไฟหรือคัทเอาท์ที่เรารู้จัก
มันเสียนะมันเก่านะชำรุดแล้วต้องเปลี่ยน

มันไม่ได้เปลี่ยนธรรมดาเปลี่ยนด้วยเครื่องที่มีราคาแพงมากกว่าปกติด้วยนะ คะ ค่ะ
โดยใช้กลวิธีต่างเนี่ยหลอกคนแก่ให้หลงเชื่อค่ะ
ภาพชายสองคนนี้นะคะจะขับรถกระบะไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมา
แล้วก็แอบอ้างว่าเป็นพนักงานการไฟฟ้า
ขอเข้ามาตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านของชาวบ้านที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
คนร้ายจะอาศัยจังหวะที่ชาวบ้านเผลอเนี่ย
เอาสีดำนี่แหละไปแต้มไว้
เหมือนกับมีเขม่าวควันไฟช็อตอะเคยเห็นไหม
อุปกรณ์ที่มันไฟช็อตแล้วมันจะดำใช่ไหม
ก็แอบไปป้ายไว้ที่เครื่องตัดไฟแล้วก็แจ้งว่าอ้าวเนี่ย
เครื่องตัดไฟหรือคัทเอาท์คุณเสียนะ
เสนอให้เปลี่ยนอุปกรณ์ในราคาที่มันแพงเกินจริงอะค่ะ
โดยมิจฉาชีพแน่นอนว่าเลือกเหยื่อก็คือผู้สูงอายุที่อยู่บ้านลำพัง

ผู้นำหมู่บ้านแนะนำนะว่าให้มาช่วยตรวจสอบให้เห็นเป็นคนแก่อยู่คนเดียวนะอันตราย
นางลำพึงศาสตร์ช่วงอายุเจ็ดสิบสองปีบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คุณยายอยู่บ้านคนเดียว แล้วเนี่ยชายสองคนนี้ขับรถกระบะมาไม่ทราบหมายเลขทะเบียนค่ะ ค่ะ
เข้ามาที่บ้านทำทีเป็นมาขอดูอุปกรณ์เครื่องตัดไฟฟ้าในบ้านเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้มันมีคนถูกไฟช็อตเสียชีวิตไปนะ
ก็เลยเข้ามาตรวจสอบให้นะคะทีนี้ด้วยความกลัวค่ะ
คุณยายก็กลัวเรื่องไฟช็อตไฟไหม้อย่างนี้นะ
ให้ชายสองคนที่เดินเข้าไปในบ้านอีกคนเนี่ยบอกว่าขอเข้าห้องน้ำรออยู่ด้านล่าง
ส่วนอีกคนขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ไปตรวจดูอุปกรณ์เครื่องตัดไฟค่ะ
จากนั้นกลับมาบอกคุณยายว่าเฮ้ยเครื่องตัดไฟฟ้ามีรอยไหม้จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ
เธอก็เลยบอกว่ายังไม่เปลี่ยนยังไม่มีเงินเดี๋ยวรอหลานชายก่อน
โชคดีที่คุณยายคือยังไม่มีเงินก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน
แต่คุณยายบอกว่าชายคนนี้ยังตื้อนะโน้มน้าวแล้วโน้มน้าวอีก
กระทั่งชายอีกคนนึงเดินลงมาจากชั้นสองพอเห็นว่ามีกล้องวงจรปิดในบ้านนะคะ
ทั้งคู่รีบขับรถออกไปเลย เพิ่งสังเกตเห็นว่าในบ้านเนี้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ไฟฟ้าไอ้นั่นเขาให้มาสำรวจไฟฟ้า เราก็รีบไปก็เปิดประตูให้ บอกอ้าว เราก็นึกว่ามาดูเน็ตอีนี่บอกมาดูหม้อ ถ้ามาดูหม้อกูไม่ให้พาขึ้นไปแล้ว
บอกกับน้องก็ไป นึกก็มาดูเน็ตเขาบอกหน้าตูดดำน่ะ ป้าตูดดำแล้วบอกไม่ดำมาดำ
ก็ไม่แต่งครับไม่มีตังค์เดี๋ยวหลาน
มาอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาทำมันเอง
จริงอันตรายตั้งแต่เปิดประตูให้เข้าบ้านไปแล้วนะ
ถ้าหากว่าไม่ได้มาแค่มาเปลี่ยนอันนี้
แล้วเกิดปล้นหรืออะไรทำร้ายคุณยายขึ้นมาลำบากเลยนะคะ ส่วนทางด้านนางบุญยิ่งจันทวีอายุ ห้าสิบแปด ปีบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีชายสองสามคนขับรถมาที่บ้านเธอเหมือนกัน
จำหมายเลขทะเบียนรถไม่ได้ค่ะทำทีมาขอดูอุปกรณ์เครื่องตัดไฟฟ้าในบ้านแล้วบอกว่าเนี่ยเครื่องตัดไฟมันใช้ไม่ได้แล้วนะ
มีรอยไหม้จากนั้นก็นำเครื่องตัวใหม่มาเปลี่ยนอ้างว่าเปลี่ยนแล้วจะประหยัดไฟดีกว่าตัวเก่าค่ะ
เสนอราคาให้ผ่อนได้ด้วยนะ ผ่อนเป็นงวดงวดละพันเก้าร้อยบาท เยอะอะ
รวมทั้งหมดห้าปี แต่ถ้าไม่ผ่อนขอเก็บเงินสด แปดพัน

โดยเสนอจะนำเครื่องตัดไฟตัวเก่าเนี่ยตีเทินไปให้นี่ลดแล้วนะ
แต่เธอไม่ได้ให้ไปนะคะบอกว่าลูกเขยห่วงพระมาก
จากนั้นก็เดินลงจากบ้านไป
ซึ่งนอกจากตัวเองแล้วเนี่ยยังมีชาวบ้านตกเป็นเหยื่อ
ถูกหลอกให้เปลี่ยนเครื่องตัดไฟฟ้านี่อีกหลายรายเลยนะคะ
อ่าเตือนภัยกันนะคะใครอยู่ในพื้นที่นั้นหรือพื้นที่ใกล้เคียง
เดี๋ยวอาจจะมีมิจฉาชีพเหล่านี้ไปแล้วถ้าเจอรีบแจ้งเบาะแสเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
เข้าไปในบ้านคุณยายคิดว่าบ้านคุณยายไม่มีกล้องวงจรปิด
เจอกล้องวงจรปิด ค่ะ หนีเลย